ของครัวจิ๋วหลิวที่ทำให้จินตนาการวัยเด็กของเราเป็นจริง

เป็นไอเดียจิ๋วที่ไม่จิ๋วอีกต่อไป
หรือว่าในคลิปริวที่เขาแชร์กันเนี่ย อืม

พี่ตั้มไปเริ่มต้นได้ไอเดียตรงนี้มายังไง

มาเจอคลิปเป็นครัวจิ๋วครับ อ่า
ที่เป็นของคนอื่นเขาทำ ใช่ครับถูกต้องครับ

เดี๋ยวต้องมีได้ได้รายได้จากตรงนี้
ค่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำครัวจิ๋วหลิวทำเอาอุปกรณ์แบบนี้มาทำมาหากินบ้าง

ก็เริ่มเลยครับ

หาช่องทางในการติดต่อซื้อมาได้ครับ

แล้วก็เอามาเปิดร้านที่ตลาดคลองรัฐมะยม

แล้วเนี่ยคนทำเยอะมากเลยพี่ดาว
แล้วทำไมถึงต้องเป็นตลาดคลองรัฐมะยมคะ
จริงผมเป็นพนักงานประจำครับ
ผมเป็นพนักงานร้านอะไหล่รถยนต์ครับ
ผมมีเวลาแค่วันอาทิตย์วันเดียวครับ อ๋อ
ตลาดตลาดนี้เขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นะครับ

ใช่ครับเป็นตอนนี้สองเดือนครึ่งครับ

แต่ก็ทำให้ร้านประสบความสำเร็จอย่างดี
สิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้กระทะก็จิ๋วหลิว
แต่หลิวก็เล็กนิดเดียวทำได้จริงเหรอคะ?

เพราะว่าในคลิปเนี่ยก็คือเด็กทำแล้วก็แบบทำได้จริงทำเหมือนทำกับข้าวแต่แค่ย่อส่วนลงมา

ขอไฟหน่อยค่ะขอไฟในการทำงานหน่อยค่ะ
แต่ว่าในช่วงที่เรารอไฟเนี่ยนะ

ผู้ปกครองพากันเด็กๆมาทำอาหารกันครับ
ครับส่วนมาก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเด็กนั่งทานครับ เป็นไงคะ
เด็กนั่งทานแล้วผู้ปกครองเป็นคนทำให้ทานนี่เหรอ
ส่วนมากผู้ปกครองต้องกำกับเด็กครับ
เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี จะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยครับ

เนื่องจากว่าเด็กเป็นไฟจริงอะไรจริง

รวมถึงอุปกรณ์อย่างมีดต่างก็คืออันตรายแหละ

ทางพี่ตั้มก็เตรียมการเอาไว้อย่างดี

จะเริ่มทำแต่ว่าแอบเห็นตรงนู้นว่ามีหลายเมนู
แต่ว่าขอทำมีเมนูอะไรบ้างคะ

เมนูอะครับ ส่วนมากที่เด็กๆจะทำนะครับ ค่ะ
ก็จะเป็นข้าวผัดครับ ไข่ เจียว ไข่ดาวครับ อ๋อ อื

แล้วก็จะเป็นมาม่าครับมาม่าต้มมาม่าผัดอย่างนี้ครับ

ตามนี้เลยครับไม่มีบวกเพิ่มแล้วครับ หรอ

ข้าวไข่เจียว ว้าว ข้าวไข่เจียวค่ะ
นี่นี่ไปฝีมือพอได้ไหม เดี๋ยวน้ำ

อ่าโอเคคือใครอยากทำเซตไหนก็จ่ายตามนั้น
ดิฉันขอพูดเลยเพราะมันถูกมากจริง
อย่างเซตหนึ่งชุดข้าวไข่นกกระทายี่สิบเก้าบาท

แล้วก็จะมีเซ็ตผักอะไรให้พร้อมเลย
ก็จะมีแค่ข้าวไข่ครับ
ตามเซตนั้น โอเค ถ้าเป็นเซตสองก็คือข้าวไส้กรอก โอเคสามสิบเก้าบาท ถ้าเป็นเซตที่สามก็คือ ใช่ครับ ข้าวไส้กรอกครับผม ใช่ครับ
ข้าวไข่ไส้กรอกแล้วก็ผักครับ

อ่าแล้วในอนาคตจะมีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหม

ตอนนี้กำลังเล็งหมูกระเทียมกับผัดกะเพราเอาไว้ครับ
จริง ๆ แล้วเปิดทดลองเมนูผัดกะเพราแล้วครับ

เด็กเด็กน่าจะทานเผ็ดไม่ได้ ครับอ๋อ

อันนี้เป็นเมนูพื้นฐานที่เด็กชอบทาน
เพราะว่าเด็กเนี่ยชอบกันจริง

มี น้ำมันครับน้ำมันหอยครับ ที่หลัง

พี่ดาวดิฉันว่าคุณต้องใส่ผักนิดนึงดิ

หลายคนบอกว่าอุ๊ยบางทีวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่

อยากเล่นบ้างอะค่ะซื้อเอาไปทำที่บ้านได้ไหมคะ

ติดต่อได้ทาง แฟนเพจ Facebook ครับ

คุณได้ยินเสียงใช่ไหมคุณผู้ชม

ตะหลิวก็มาเห็นจะให้ดูตะหลิว

พี่บอกว่าไปหาซื้อได้ในเพจครัวจิ๋วหลิวใช่ไหม

โอ้โหมีตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยัน พันสามร้อย เลยครับ

แต่ละเซตจะต่างกันเรื่องอุปกรณ์ครับ
จะมีเตาเคฟ

ก็คือจะแตกต่างกันแต่ละเซตออกไปครับ
คือมีมากมายหลากหลายกว่าที่พวกเราเห็นตรงนี้

ว่าไปถ้าสมมุติว่าเป็นชุดใหญ่สุดแล้วมีเรื่องของซิงค์ล้างจานด้วย
ก็คือเด็กจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของการทำกับข้าวจนถึงวิธีการเก็บอุปกรณ์

ดิฉันขอให้เห็นภาพอย่างเซตนี้ค่ะ
มีเตามีหม้อแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างตรงนี้

อันนี้น่าจะประมาณ ห้าร้อย บาทครับ

ถือว่าเป็นของเล่นที่ทำได้จริง

แล้วก็ทานได้จริงคุณดูไข่เจียว

คุณจะว่าไปที่คุณแตะไปเบสิกที่คุณบอกว่าห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยค่ะ
ในนั้นทำกับข้าวได้จริงนะไม่ใช่เล่นนะ

ทรงเครื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

นี่ก็คือเมนูที่ทำจากครัวจิ๋วหลิวจริง

หลิวหลิวคลองลัดมะยมโซนหกนะ
เปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัต ฤกษ์ ใช่

แล้วตอนนี้เชฟดาวก็เจียวไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอพลิกกลับมาตรงนี้นิดหนึ่ง
โอ้โหสวยมากพี่ดาว

บอกกันอีกทีหน่อยค่ะว่าใครที่สนใจอยากจะไปทำครัวแบบนี้ติดต่อพี่ที่ไหนบ้าง
ใครที่สนใจอยากจะทำครัวจิ๋วแบบนี้นะครับ
ไปได้ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซนหกนะครับ
หน้าเวทีแสดงโขนครับ ค่ะ

โมงถึงห้าโมงเย็นครับผม
วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ

วันนี้เราได้เห็นของเล่นที่สามารถสร้างจินตนาการให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ด้วย

ถูกต้องค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากเลยนะคะ

เดี๋ยวขอชิมฝีมือตัวเองนะคะจากเครื่อง